มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
ตอนที่ใช้น้ำมันพลายครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้าง?

กระเสาอะพี่ อะไรกระเสายังไง

คือของขาวจะต่างจากของดำ
ของขาวลงไปก็ยังเป็นปกติทั่วไป
อาจจะเป็นรักเมตตาแบบว่าเฮ้ยเรารักเธอนะเราเมตตา
ในทางแบบว่ารักเป็นพี่เป็นน้องรักเป็นลูกเป็นหลาน
แต่ของดำผมเชื่อว่าเวลาใช้ไปแล้วเนี่ย

มันจะรักแบบรักแบบไม่ใช่ข้างใครพี่รักแบบ
ข้าง อืม คือคนมาหลงอยากกินคุณอย่างเงี้ยเหรอ?

มาเหมือนแบบพิษวาสมากอะไรอย่างนี้
จริงเหรอเอาเงินหอบเงินหอบทองมาให้เลย

เอารถมาให้ใช้เอารถตู้มาให้ใช้

ในขณะที่เงินก็มาของฟุ่มเฟือยทุกอย่างก็มา
แต่คุณรู้สึกว่าชีวิตคุณไม่ปลอดภัยเลย

พอเราใช้เขาไปแล้วนะมันจะเหมือนคนแบบว่า

เหมือนคนที่โดนอะไรสะกดบางอย่าง

และยิ่งเวลาที่แบบว่าเราจิตตกมาก
วิวจะได้ยินเสียงอะไรบางอย่างในหูอยู่

อย่างเช่นเวลาที่ผมไปเข้าวัด
หรือว่าเวลาไปทำบุญตักบาทและกรวดน้ำให้
สิ่งที่วิวได้ยินบ่อยที่สุดมันเป็นเหมือนเสียงผู้หญิงอะ
จะมาพูดใส่หูเราดังมากว่า

แต่แปลกพี่ในขณะที่เขาใช้
บางคนถึงขั้นเห็นคุณในทีวี
ก็บินมาหาคุณจากต่างประเทศก็มี

เคยเอาไปป้ายกับคนที่คุณหิว

เป็นป้ายกับคุณที่คุณคุณอยากกินเขาอะ

และอะไรที่เป็นจุดที่บอกไม่เอาละ

มันมีช่วงที่แบบว่าสติเราเริ่มตะเลิศเปิดเปลืองอะพี่

แทนที่เราจะได้พบเจอกับสิ่งที่ดีช่วงหลัง

เงินทองหรือคนที่จะมารักเราอย่างแท้จริงมันไม่มี
เราจะได้คนที่มารักมารุ่มมาหลงเรามากกว่า
แต่แบบรักแท้ที่เข้ามาเป็นเนื้อคู่กันหรือเป็นคู่ครองกันอย่างนี้

รู้สึกว่าอะไรที่เราได้มาจากสิ่งนี้ที่เป็นของดำ
เช่นเงินทองความรักความเมตตา

ชีวิตคุณเหมือนกับมีคนคอยตามคุณตลอด

เป็นอะไรเป็นคุณคิดเป็นวิญญาณหรือเป็นอะไร
วิวรู้สึกว่าเป็นวิญญาณผู้หญิง
ก็เลยน่าจะมาจากน้ำมันพลายที่ไปลนมาจากผีตายโหงเป็นผู้หญิงนี่แหละ

ถูกต้องครับเพราะว่าจิตเราเนี่ยตั้งแต่ที่เราไปหาอาจารย์แล้ว
ในเมื่อจิตเราคิดแล้วว่าเราต้องเอาสิ่งที่ไม่ดีต่างเหล่านี้มาเข้าสู่ตัวเรา อืม
จิตเรามันจะค่อยเสื่อมถอยทุกวันทุกวัน
แล้วทีนี้เวลาจิตเราตกปุ๊บเนี้ยอืม
เราก็จะได้ยินเสียงอื้ออึงอะไรง่ายขึ้น
แล้วเสียงที่เราได้ยินเนี่ยวิวคิดว่าคงเป็นเสียงผู้หญิงจากน้ำมันพลายนี่แหละ
เขาคงมาตามเอาก็เหมือนอวัยวะส่วนหนึ่งน้ำเหลืองของเขาอะไรของเขาอย่างนี้
แล้วมาอยู่กับหน้าเราอย่างเงี้ยพี่ใช่ไหม

เคยไปถามครูบาอาจารย์

เขาก็บอกว่าเรามาหันมาใช้ไปทางพุทธคุณดีกว่า
ให้ลูกหันมาทำบุญตักบาทเลี้ยงเพลพระ
ทำในสิ่งที่เป็นสายขาวเป็นพุทธคุณจะดีกว่ามาก

สิ่งหนึ่งคือการโชว์ตัวต่างประเทศ

คุณมั่นใจว่าคุณไม่มีโอกาสได้ไปยุโรปแน่ชีวิตนี้

เพราะว่าศัยศาสตร์ที่คุณเคยเล่นไว้เหมือนกัน

ผมวัดหุ่นก็คือจะเป็นเหมือนขี้พึ่ง

แต่ผมทำเพราะว่าให้เราไม่แยกจากกัน
เพราะเขาบอกว่าจะไปเรียนต่อที่ต่างประเทศตอนนั้น

ไม่คิดค่าครูเลยสักบาทเดียวพี่
จับหุ่นสองตัวมาแล้วเอารูปยัดลงไปในใน

แล้วให้เราขุดหลุมลงไปให้ลึกหนึ่งศอก

แล้วก็เอาหุ่นหย่อนลงไปตุบแล้วก็กบ

ก็หลังจากนั้นน่ะวิวขอวีซ่าไปร้องเพลงยุโรป

ขนาดว่ามีงานที่เป็นงานบุญเป็นงานกุศล
วัดค้ำประกันให้เราแล้วก็ยังไม่ผ่านวีซ่า

ตัดสายสินแล้วมนตายังไงก็คงยังคงอยู่
สิ่งที่เราแก้ไขได้คือต้องเริ่มประพฤติตัวใหม่
อย่างเช่นตื่นเช้าทำบุญใส่บาท

แล้วก็อุทิศบุญกุศลให้ให้เป็นของขาวอะพี่

และที่เป็นเงาดำเนี่ยมันก็จะแบบค่อยจางไป
ได้ไปขอขมาอดีตแฟนตัวเองไหม

ทำให้เขาไม่มีอนาคตไปเรียนเมืองนอกเมืองนาเนี่ย

ตัวคุณเองก็เลยคิดว่าไอ้ศัยศาสตร์ที่คุณทำไว้เนี่ย
มันยังติดตัวคุณอยู่หรือเปล่า ครับ

เอางี้ดีกว่าครับว่าของในตัวคุณ
ยังอยู่หรือเปล่าศัยศาสตร์มนต์ดำทั้งหลายที่คุณไป

จะแก้ยังไงเราจะทำยังไงดีคุณกัญชัย
เรามีอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับมาพูดคุยกัน

ได้ดูนะครับว่าจริงแล้ว

ว่าหุ่นเนี่ยยังส่งผลถึงชีวิตคุณอยู่หรือเปล่า

ฉันนึกว่าศิลปินบอดี้สแลมนะฮะอย่างนี้ พี่มดดำสวัสดีพี่หนุ่ม สวัสดีพี่วิวด้วย สวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีพี่ตูนครับ
เป็นน้องพี่ตูนอีกชื่อชื่อพี่ต้อง นะฮะ เนี่ยซึ่งหลายๆ
คนนี้นะฮะก็พอจะรู้จักนะฮะคุณเรียกคนที่คุณต้อง
แล้วกันคือเป็นหมอดู เอส เอ็ม เอส ถูกไหมฮะ ก็จริงเพราะเป็นคนแรกที่ดูผ่าน เอส เอ็ม เอส อืม
เขาก็เลยเรียกติดปากว่าหมอต้องจิตดู ดู ข้อความอะไรอย่างนั้น หมอต้องจิตดู เอส เอ็ม เอส แต่ว่าจริงๆแล้วความ

ไม่ธรรมดาสามารถช่วยเหลือคนได้ คือ
มันเป็นของที่ฟ้าประธานผมเป็นคนไม่เชื่อเรื่องพวกนี้แต่อยู่
อยู่มันก็มาเอง ก็เลยรู้สึกว่า

เพราะว่าพลังงานที่เข้ามาในตัวเรามันค่อนข้างจะทำให้เราแบบ

เขา ลองมนต์ดำมาเยอะเหลือเกิน ปั้นหุ่นก็ทำ น้ำมันพรายก็เอา ครับ ครับ
ไอ้สิ่งที่เขาทำมนต์ดำทั้งหลายอย่างนั้นมันยังติดตัวเขาอยู่หรือเปล่า ติด
บอกได้เลยว่าติดตัวอยู่ของทุกอย่างเมื่อกี้พูดแล้วไม่ว่าจะเป็น
คุณสัยมนต์ดำพุทธะทุกอย่างถ้าเราทำความเข้าใจกับมันว่า
มันก็คือมันก็คืออัตตาอย่างหนึ่งหรือธาตุอย่างหนึ่งแต่เพราะเอิญว่าพี่บิวเนี่ยเป็นคนที่มี
เขาเรียกมีเซนต์มีพลังงานเดิมอยู่แล้วแล้วทุกวันนี้เหมือนเรด้า
หมายความว่าเวลาเดินไปไหนเนี่ย สายล่อฟ้าใช้สายล่อฟ้าดีกว่าก็คือมีพลังงานอะไรมา
มันเข้าทางคลื่นสมองอยู่แล้วงั้นสิ่งที่พี่บิวจะเจอต่อให้วันนี้ยุติ
เลิกหมด มันก็ยังอยู่ในตัวอยู่ดีแล้วก็ยังรับได้อีกอยู่ดีเพราะเป็นสายล่อฟ้า
เพราะฉะนั้นเขาไวต่อสัมผัสอยู่แล้ว พอไวต่อสัมผัสในสิ่งที่ทำมาทั้งหมดเนี่ย
ก็เลยกลายเป็นว่าจะดีจะร้ายมันอยู่ที่การตัดสินใจแค่ฉับพลัน

อย่างกรณีน้ำมันพลายที่เขาใช้เนี่ย เป็นน้ำมันพลายน่าจะมาจากอะไร ครับผม
ก็แน่นอนว่าต้องมาจากผีไตโหงตายท้องกลมด้วย
มันต้องบอกว่ากลิ่นมันมาตั้งแต่อยู่ตรงนั้นนะฮะ
แต่คนทำเก่งนะครับต้องบอกว่าคนที่ทำเนี่ยมีวิชามาก
ที่ดำที่อยู่ข้างในนี่เป็นอะไรเป็นดำ

บ้านร้อยแปดต้องใช้คำว่าร้อยแปด แล้วแล้ว
แล้วที่น้ำมันน้ำมันนี่คือเป็นอันนี้คือเป็นเป็นน้ำมันที่มาจากลนมาเลยใช่ไหม

เขากำลังบอกว่าดวงวิญญาณของ ผีตนนี้ที่เป็นเจ้าของน้ำมันพลายเนี่ยตามเขาอยู่
ผมผมผมเอาอะไรผมใช้คำว่าพลังงานผมไม่ใช้ อ่าเป็นพลังเอา
พลังงานอาจารย์สามารถดูได้ไหมว่าว่าเจ้าของ

เอางี้อาจารย์คนที่เอาไปทำให้คุณเนี่ย
เขาไม่ขอเขาลองวิชา

แต่ว่า ตามหลัก เขาต้องเขาต้องโยนหินถามว่า พูดถูกว่าลองวิชา
เออถ้าเขาเจอถ้าเกิดว่าผมไปเจอผีตาท้องกลม
ผมจะบอกว่าถ้าผมอยากจะให้มาร่วมบุญด้วย

ดีผมจะต้องออกมาเสี่ยงทายเป็นแบบนี้
แต่เขาไม่เสี่ยงเขาเดาเลย
เขาเล่นเลยนี่คือนี่คือเหตุผลไง
เอาเป็นว่าสรุปในนี้มีพลังงาน
แล้วก็เป็นผีตาท้องกลมโดยไม่เต็มใจมาทำนะครับ

สิ่งที่เขาต้องการคือต้องการอิสระ อิสระ
คือขออนุญาตเล่าในตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่นิดหน่อย
หมายถึงหมายถึงผู้หญิงคนนี้นะ คุณกำลังสื่อกับเนี่ยนะ พลังงานเขาบอกในเศษส่วน

ไม่ได้ตั้งใจก็คือคิดสั้น

แต่ด้วยรู้สึกว่าความรู้สึกฉับพลันนิดนึง

นี่ส่วนคางน้ำมันอยู่กับคุณใช่ไหม

ตอนออกเมืองนอกไปแล้วอยู่มาเลเซียฮ่องกงไปแล้ว

แล้วอย่างนี้เนี่ยตอนนี้คือเขาติดติดกับอยู่กับทาง
ครับครับเหตุผลที่ติดกลับอยู่กับพี่เพราะอะไร

เพราะว่าคืนความถี่ชนกันพอดีเป๊ะ
หรือเป็นคนที่ประเภทเดียวกันหรือก๊อปกันมาเลย
แต่ว่าคุณโชคดีกับเขาตรงที่คุณมีเพื่อนไง
แต่เขาไม่มีใครคือไม่มีใครห้าม

ก็ตอนนี้คุณมีส่วนช่วยเขาได้แล้วคุณจะสร้างบุญไปด้วยกันกับเขาก็ได้

แต่เศษส่วนของจิตวิญญาณในเต็มร้อยเนี่ย

แดงหลังคาแดงเนี่ย เออ อ่าใช่ไหมแต่ คุณมีส่วนช่วยเขาได้นะเพราะฉะนั้น ง่ายมากถ้ายินเสียงแว่วมากูไม่เอาพูดเถียงไปเลยแต่กูจะให้อะ เออ ก็กูจะ ให้มึงต้องยัดเยียดมึงไม่มีทางเลือก มึงต้อง เอาแล้วมันก็ต้อง ทำอะไรไม่ได้มันต้องเอาจริงๆเพราะมันไม่มีทางเลือก ใช่แต่ว่า ช่วงหลังวิวเริ่มวิวเริ่มดีขึ้น อืม ครับ ถูกช่วงหลังวิว ทำอย่างนี้จริงๆพี่ ต้องเอาอย่างนี้ ถูก
เพราะเมื่อกี้พี่มดดำพูดถูกว่าจิตเราชนะ
เวลาโดนผีเข้ามาสิงนะจำไว้จะท่องชินบัญชรอะไรก็ได้นะ
พยายามรวมประสาทเพ่งหรือหลับตาเพ่งไปที่ปลายประสาท
ไปที่ปลายนิ้วขยับได้หนึ่งแก๊กขยับได้หมดทั้งตัว
ถูกสิ่งที่เขาพูดมาตรงกับคุณหมดเลย

ณวันนี้เขาบอกว่าเขาเรื่องความรักของเขาไม่มีตั้งแต่ใช้น้ำมันพลาย

เอาทีละ step นะอันดับแรกก็คือ
ที่จริงก่อนใช้น้ำมันพายเรื่องความรักคุณก็ไม่ดีอยู่แล้ว
ตั้งแต่เด็กรักใครก็ผิดหวังตั้งแต่ปฐมเลย
แอบรักคนนี้แอบรักรุ่นพี่ยังไงมันก็ผิดหวังตลอดแหละ
เพราะฉะนั้น อย่าโทษอย่าโทษ

และเขากับคุณคือคนคนเดียวกันถูกไหม
โศกนาฏกรรมความรักแบบเดียวกัน
งั้นต่อให้คุณไม่ใช้เขาคุณก็ผิดหวังอยู่ดี

ก็อันดับแรกประสานทำบุญร่วมกับเขาไปก่อน

คนที่จะคบต่อไปนี้ก็คือจะคบเหมือนเพื่อนมากกว่าที่จะเป็นคนรัก

อันนี้คือจิตเขาคือคือคนเรามีขาวดำอยู่ในตัว

ก็จะเป็นคนอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเวลาไม่ได้ดั่งใจเนี่ย
พาน ก็ด่าหมดทุกทั้งครูบาอาจารย์ใครทำ
ไม่ดีคนอื่นไม่ดีมันถูกอยู่คนเดียวไม่ดีหมด

แต่ข้อดีที่คุณมีนะครูบาอาจารย์ถึงแม้คุณจะไป
ก็คือครูบาอาจารย์เขาก็ให้อภัยคุณทุกคน

วันนี้ก็เลยมีสิ่งที่ทำให้แก้

โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรว่างก็นั่งมองมัน

โดยที่คุณเองก็นั่งสมาธิด้วยการเพ่งมัน
ทุกครั้งที่มองก็คือการการการ

กรองเหมือนเครื่องฟอกอากาศทำนองนั้น